ได้เห็นหน้าตาพี่เสกโลโซ ใช่นะคะแต่ว่า I'm back I'm back
คือไปเคลียร์คดีที่สารอาญาที่มินบุรีค่ะก็คดีฟอตอนนั้น
ที่โดนผู้จัดการส่วนตัวฟ้องคุณเก๋ข้างนะคะฟ้อง
เขาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมา สองห้าหกหนึ่งนะคะหลายคดีนะคะก็
คือเมื่อวานนี้พี่เสกแบบพูดจาขอโทษด้วยนะ
คือเปลี่ยนไปแล้วก็หน้าตาสดใสมากขึ้นค่ะ
น่าจะมีนะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะพี่การก็ชี้แจงแล้ว

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนมาดูแลนะคะเยอะแยะมากมาย ก็ให้ลูกชายมาดูนะคะก็ โดยชอบธรรมนะคะ แล้วก็ส่วนพี่การตอนนี้กำลังเตรียมแผนให้พี่ให้พี่เสกเนี่ยมีคอน เออเอาโดยตรงดีกว่า
ค่ะ ซึ่งดิฉันก็ไปเจอนะคะน้องสาวของพี่การชื่อคุณเก๋วิรังรองค่ะ มากับลูกชายค่ะ

แต่ก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบ